พูดถึงแซนวิชจะเป็นอาหารที่รับประทานง่าย
พกพารับประทานไปได้โดยเฉพาะการขับขี่รถยนต์นะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะเป็นร้านอาหารนะคะขายเฉพาะแซนวิชอย่างเดียว
แต่ว่าเป็นบรรยากาศเขาใช้คำว่าบรรยากาศฮิปด้วยนะคะ
เป็นร้านที่อยู่ในตึกแถวเก่าแก่ย่านเจริญกรุง
ไปติดตามจากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ค่ะ
กลุ่มเพื่อนนักออกแบบที่ใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานประจำมาเปิดร้านขายแซนด์วิชร่วมกันค่ะ ชื่อ Second Yard เนี่ยมันก็มาจากพื้นที่ที่สองของทุกคน คือหมายความว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ทำงานอย่างอื่นอยู่นะครับ
แล้วหลังจากที่เราแบ่งเวลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เราก็จะมาดูร้านกัน แนวคิดมันเป็นอย่างนั้น
ผนังห้องแถวที่ไม่ได้ถูกทาสีเพิ่มเติม
เพียงแต่กระท้อปูนออกพอให้เห็นก้อนอิดสีแดง

ซึ่งเอกลักษณ์ดั้งเดิมของตึกแถวเก่าแก่บนถนนเจริญกรุง
ถูกเลือกสรรมาจากความตั้งใจและความรักในงานออกแบบของเจ้าของร้าน
สร้างความโดดเด่นให้ร้านแซนวิชแห่งนี้
จุดเด่นของร้านนี้คือเมนูแซนวิชค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดไก่หรือเนื้อ
ประกบหน้าด้วยขนมปังเสียบัตต้า
ขนมปังแบบเก่าแก่สไตล์อิตาเลียน

ซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่ทางร้านสั่งทำขึ้นค่ะ
เราเริ่มจากว่าเราทำสิ่งที่เรารักก่อน

แล้วเราก็ไม่เคยได้กินแซนวิชแบบที่เราอยากกินเลย

หรือว่าอะไรอย่างที่แบบเป็นแซนด์วิชใหญ่ๆ

กินแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นไปกับมันในทุกคำเลย
พอกัดเจอนี้เราก็รู้สึกเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรนู้นคืออะไรอะไรอย่างนี้

และเนื้อไก่ที่กำลังถูกย่างจนหนังกรอบอยู่บนเตา

เรียกน้ำย่อยคนกำลังหิวได้ดีเลยค่ะ
เมนูแซนด์วิชที่ร้านนี้นะคะ เขามีหลายเมนูค่ะ
แต่ว่าวันนี้ขอลองสั่งเมนูแซนด์วิชสะโพกไก่
กับซอสต้นหอมแล้วก็หอมแดงผัดเนยดูก่อนค่ะ
แต่เดี๋ยวขอลองชิมดูสักนิดนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
แผ่นขนมปังทาด้วยซอสต้นหอมเข้ากันได้ดีกับรสชาติของไก่
ที่ถูกย่างจนหนังกรอบรวมไปถึงกลิ่นของหอมแดงผัดเนย
ช่วยเสริมให้เมนูแซนวิชไก่จานนี้มีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ
ส่วนเครื่องดื่มที่ร้านนี้ก็พิเศษไม่แพ้กันค่ะ
เพราะเมนูน้ำชาที่นี่เน้นใช้ชาไทยแบบดั้งเดิมซึ่งทางร้านต้มขึ้นเอง
รวมไปถึงน้ำปั่นสมูตี้รสผลไม้ต่าง
สมูตตี้น้ำมะม่วงและสับปะรดปั่นกับน้ำเชื่อมลิ้นจี่
ได้ดื่มแล้วชื่นใจเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบเมืองไทยค่ะ
สำหรับใครที่อยากมานั่งทานแซนวิชคำโตเนื้อเน้น
พิกัดร้านตั้งอยู่ใกล้กับซอยเจริญกรุง ยี่สิบเก้า
เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันอังคาร
ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นไปจนถึง ห้าทุ่มค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน